เรื่องนี้ก็โหดเหมือนกันค่ะเพราะว่าเจ้าหนี้จะไปทวงเงินกับลูกหนี้
ก่อนหน้านี้ติดหนี้กันมาอุตส่าห์ลดให้แล้วนะ
ก็นัดกันว่าเดี๋ยวจะผ่อนให้นะกี่เดือนต่อกี่เดือน
แล้วกลายเป็นว่าเขาก็ออกไปเก็บตังค์สุดท้ายเหมือนโดนลวงไปฆ่าคุณผู้ชม
ลองดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะเนี่ยค่ะนี่คือสภาพของตัวคนเจ็บนะ
นายนัฐกาลค่ะประสิทธิ์สุขอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นี่เอง
เจ้าตัวเนี่ยถูกแทงแล้วก็ถูกปาดคอด้วยนอนจมกองเลือดนะคะ
ตรงบริเวณถนนเรียบคลองชลประทานที่อำเภอเมืองนครปฐม
จริงตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านเองเนี่ยพยายามช่วยกันประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะแล้วก็เสียชีวิตค่ะในเวลาต่อมานั่นเอง
โดยตัวนายนัฐกาลเนี่ยถูกปาดคอจนเส้นเลือดใหญ่ขาดเลย
และตรงบริเวณที่หน้าเขาก็มีแผลด้วยนะคะ
แล้วก็หัวอีกหลายแผลตามเนื้อตัวตามร่างกายเนี่ยคือมีรอยถลอกเต็มไปหมดเลย
ตัวด้านเจ้าของโรงงานไก่ค่ะซึ่งเป็นคนที่พบกับนายนัฐการคนตาย
แล้วนัฐการก็เป็นคนวิ่งเข้าไปในโรงงานเพื่อขอความช่วยเหลือ
คุณชนิสราค่ะอายุสี่สิบสองปีบอกตัวคนตายวิ่งเข้ามาในโรงงาน
บอกว่าช่วยด้วยแล้วบอกแบบนี้ว่าเขาโดนจี้มา
ตอนนั้นเองจริงก็คือคนตายเขายังมีสตินะคุยรู้เรื่องแต่เห็นแล้วแหละ
ว่าเขาเลือดออกเยอะมากและเห็นเอ่ยปากขอกินน้ำ
หลังจากนั้นก็ซุดลงไปนอนกองกับพื้นเจ้าตัวก็เลยบอกตัดสินใจเรียกกู้ภัยค่ะ
มานำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตเลยนะคะ
ทางด้านพ่อกับแม่ของตัวนายนัฐการคนตายคุณสุลาลีวันแล้วก็นายบัญชานะคะ
บอกแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป
บอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อบุหรี่ก่อนนะแต่คิดแล้วแหละว่าคงจะไปหาในหมูแน่
หรือว่านายวิสุทธิ์นั่นเองค่ะเพราะว่าไปทวงเงิน
เคยมีการหยิบยืมเงินกันไปนะบอกว่ายืมเงินไปสี่หมื่น
คือสมัยเป็นเพื่อนคือลูกชายกับคนทำร้ายเนี่ยคนแทงตายเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะ
แล้วลูกชายก็ใจดีแล้วก็ไว้ใจนะเพราะเป็นเพื่อนที่ทำงาน
ยืมเงินไปสี่หมื่นบาทคุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นพยายามทวงคืน
วงคืนไม่ได้นะตัวลูกชายเองก็ยังใจดีกับเขาอีก
ลดไปเหลือสองหมื่นอะลดตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ
ไม่คิดดอกไม่คิดอะไรเลยนะฮะสุดท้ายไปทวงถามอีกฝ่ายก็ไม่ยอมจ่ายนะฮะ
ก็เลยยอมให้ผ่อนเดือนละห้าพันบาทแล้วก็ผ่อนงวดแรกคือกันยายน
ผ่อนมาไม่ครบเป็น สามพัน บาท งวดล่าสุดเนี่ยคือเห็นว่าเป็นปลายเดือนต้นเดือนแล้วใช่ไหม
เดือนน่าจะออกแล้วไปทวงคืนอีกปรากฏว่าถูกลวงแล้วก็ปาดคอดับมา
ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าไปทวงไอ้ตัวที่บอกว่าเนี่ยให้ผ่อนจ่ายแต่จ่ายมาไม่ครบ
พอไปทวงเสร็จก็เลยลักษณะเหมือนถูกลวงค่ะลวงบอกว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขี่รถออกไปด้วยกัน
เดี๋ยวไปเอาเงินกับอีกคนนึงแล้วเดี๋ยวเอาเงินให้สุดท้ายโดนฆ่าตายแบบนี้ค่ะ
พ่อก็ถามพ่อก็ถามว่าไปไหนเขาบอกไปซื้อบุหรี่
แต่ก่อนที่เขาอยู่ในห้องแล้วเขาคงคุยโทรศัพท์นัดกันแล้วแล้วออกไปประมาณนั้น
แล้วทีนี้ก็อีกทีนึงก็มีผู้ช่วยโทรมาบอกว่า ลูกชายถูกฟัน
ก็เลยพากันรีบไปที่เกิดเหตุ แต่ทีนี้ไปที่เกิดเหตุมันก็ไม่ทันแล้ว
อาจจะพูดทวงตังค์แล้วก็ปฏิเสธไอ้กูไม่ให้มึงเท่านี้นะกู กูได้เท่านี้กูต้องอย่างเงี้ย มันเกี่ยวกับการปล่อยปล่อยเงินกู้ไหมแบบ ไม่ได้ มีการ ดอกเบี้ย อะไร ไม่ได้ ปล่อย ครับไม่ ได้ปล่อย ไม่ไม่เขาไม่ได้ปล่อยเขาให้ ยืมเออเขาให้ยืม ไม่มี
แล้วมันนานเขาก็ต้องการใช้เงินเขาก็ทวงถามไป
กัน อืมนี่นะคะก็ทางพ่อแม่บอกแบบนี้ทีนี้เนี่ย
คุณผู้ชมต่อมาเนี่ยในหมูนะคะคนก่อเหตุเขาก็ติดต่อขอมอบตัวกับ
ตำรวจเจ้าตัวก็รับสารภาพเลยจริงๆแหละ
วางแผนเนี่ยลวงคนตายไปฆ่าจริงจริงจริงเขาบอกว่าเขาอ้างแบบนี้นะ
คือคนตายก็พูดไม่ได้แล้วคนก่อเหตุก็อ้างว่านายนัฐกาลอะ
ข่มขู่เขาก่อนถ้าเกิดว่าไม่เอาตังค์คืนให้
เดี๋ยวจะเอาปืนมายิงเขาก็เลยบอกงั้นเขาก็ลงมือฆ่าก่อนเลยก็แล้วกัน
เห็นข้อมูลจากผู้สื่อข่าวบอกมาแบบนี้ว่าตัวผู้ต้องหาเป็นญาติของนายตำรวจด้วยนะ
ก็มีการประสานมอบตัวกันมาแบบนี้แล้วก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะเช้าวันนี้นะคะตำรวจเนี่ยคุมตัวคนก่อเหตุออกจากห้องคุมขังแล้วนะคะ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมก็เห็นบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีการทยอยใช้หนี้ไปแล้ว
จริงตอนนี้เหลือแค่หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเองแต่โดนตัวนายณัฐการคนตายอะคือโดนด่าทอมาเรื่อย
เจ้าตัวลักษณะเหมือนเก็บกฎทนไม่ไหวสุดท้ายก็เลยออกอุบายเนี่ยลวงคนตายออกมานะคะ
ขี่รถไปรับที่บ้านลัดล้อไปตามคันคลอง แล้วก็เขาบอกว่าไปประมาณสักสามร้อยเมตร ถึงจุดเกิดเหตุ
เขาก็ชักมีดออกมาคนก่อเหตุนะชักมีดออกมาจ้วงแทงที่คอของนายณัฐการเนี่ย ครับ
รถเสียหลักแล้วก็ตกลงไปที่ดินโครนข้างทางและยังวิ่งไล่แทงอีกด้วยค่ะ
นายนัฐกาลตอนนั้นวิ่งหนีลงน้ำนะคะแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนั่นแหละ
หมูคนก่อเหตุบอกว่ากลับบ้านไปเปลี่ยนรองเท้าที่เปื้อนโคลนแล้วก็เลือดด้วยหนีไป
แต่สุดท้ายเขาก็มอบตัวนั่นแหละตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหาแน่นอนว่า
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาแล้วก็มีเรื่องของการพกพาอาวุธมีดด้วยนะคะ
คุมตัวไปฝากขังต่อศาลค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ